ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ย่านศรีลมในวันนี้นะคะ
ก็ต้องบอกว่ามีความวุ่นวายเกิดขึ้น
เพราะว่าลูกค้าที่ซื้อประกันภัย
ไปบุกปิดหน้าอาคารย่านศรีลม
เนื่องจากว่าเคลมประกันโควิดสิบเก้ารอนานหลายเดือน
แล้วไม่ได้ค่าสินใหม่สักที
ทั้งที่ตอนโฆษณาใช้เวลาแค่หนึ่งวัน
นี่แหละค่ะไปกันเยอะแบบนี้เลยนะครับ
ประมาณร้อยคนได้นะคุณนัทพงศ์
คือเขาบอกว่าคือเป็นตัวแทนของผู้เดือดร้อน
ทั้งหมดพันคนจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
พากันมาที่หน้าบริษัทประกันแห่งนี้
เพื่อที่จะทวงเงินประกันที่ต้องได้
เพราะว่าก่อนหน้านี้ให้ยื่นเอกสารมาแล้วสามรอบ

โทรศัพท์มาสอบถามก็ไม่ได้คำตอบ

เขาบอกว่ารอมาตั้งแต่เดือนมิถุนายน

ล่าสุดตัวแทนของกลุ่มผู้เอาประกันภัย
ได้มีการตกลงกับเจ้าของบริษัท

วันนี้ทางบริษัทได้นำเอกสารทั้งหมด
มาให้ผู้เอาประกันเซ็นรับทราบ

หลังจากนี้สามวันถ้าเรื่องไม่เรียบร้อย
ให้ดำเนินคดีได้ค่ะ
มีข้อความส่งมา
แถมส่งมาสองรอบสามรอบแต่เงินไม่โอนเข้า

ผมเสนอให้ฝ่ายสินไหมลงมาดูแล

แล้วโอนเงินภายในสามสิบห้าวัน

ถ้าเงินเงินจะเข้าภายในสามถึงห้าวัน
ถ้าเงินไม่เข้าเนี่ยเราสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้
ขณะที่ฝ่ายสื่อสารของบริษัทประกันภัย
ออกมาชี้แจงเรื่องของการจ่ายเงินล่าช้าสามเดือนแบบนี้ค่ะ
ทำให้ผู้ที่เอาประกันมีจำนวนเพิ่มสูงขึ้นมา
แล้วก็ทางบริษัทเองก็ไปเจอพิรุษ
ในการปลอมแปลงเอกสารของบางคน
ก็เลยต้องมีการเช็คเอกสารหลายรอบเพื่อความถูกต้อง
ก็เลยทำให้การทำงานเกิดความล่าช้า
แต่ว่าเบื้องต้นยืนยันนะคะว่าผู้ที่เอาประกัน
จะได้เงินสินหมายครบถ้วนในเดือนตุลาคมนี้
แล้วก็บอกด้วยว่าทางบริษัทนั้นมีความมั่นคงทางการเงิน
ไม่ได้ขาดสภาพคล่องอย่างที่เป็นข่าวนะคะ
เจอจ่ายจบล่าช้าไม่ต่ำกว่าห้าสิบคน
จะไปเรียกร้องค่าสินไหมที่บริษัทประกันภัย

ก็มีกลุ่มลูกค้าที่ทำกรมฐานประกันภัยไว้

บอกว่าจะจ่ายเงินเยียวยาให้กับลูกค้า หนึ่งแสนบาท

มีลูกค้าบางรายได้ไปแล้วบางรายก็บางส่วนก็ยังไม่ได้
มีการยื่นเรื่องให้กับบริษัทพิจารณาตั้งแต่กรกฎาคม
บริษัทก็รับปากว่าจะจ่ายให้ในวันที่ สามสิบ สิงหาคมนะคะ
คนที่ยื่นเรื่องในเดือนมิถุนายนและกรกฎาคมที่ตกหล่นให้หมดทุกคน
แต่เพราะที่ผ่านมาเขาบอกว่าไม่มีใครได้รับ
ก็เลยเป็นที่มาของการนัดรวมตัวกันทวงถามข้อเท็จจริงในวันนี้ค่ะ จนทุกวันนี้ยังไม่ได้เลยแล้วก็ แล้วก็เอกสารส่งไปทางเมลทุกอย่างเร่งรีบให้หมดเลย
แต่ก็ยังไม่ได้เมลตอบกลับมาเลยค่ะจนต้องมาเองถ้าคนที่คนที่ไม่ได้มาเองอะค่ะมันก็จะไม่ได้ถ้าไม่มาตามไม่อะไรบางคนเขาก็คิดว่าเดี๋ยวจะตอบกลับเมลใช่ไหมคะก็ยังไงก็ไม่ได้ตอบถ้าไม่มาเองก็คือ
สำหรับเรื่องนี้นะคะนายอรันศรีว่องไทยประธานเจ้าหน้าที่บริหาร
ได้บอกว่าล่าสุดบริษัทจะโอนเงินให้กับผู้ที่ยื่นเอกสารเคลม
และยังไม่ได้รับเงินเคลมตั้งแต่เดือนพฤษภาคม
ถึงเดือนกรกฎาคมจะโอนเดือนนี้นะคะ
ซึ่งยืนยันว่าบริษัทไม่ได้จ่ายล่าช้าและสถานะการเงินก็ยังแข็งแกร่ง
เนื่องจากช่วงที่ผ่านมามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวนมาก
ผู้เอาประกันภัยมีเอกสารไม่ครบไม่ชัดเจน
ก็เลยต้องมีการตรวจสอบย้อนกลับ
ซึ่งตามปกติที่ระบุในกรมธรรมจะต้องเคลมเงินประกันภายใน สิบห้า วัน
แต่ถ้าเอกสารไม่ครบก็จะใช้เวลาในการจ่ายค่าสินไหมได้ภายใน เก้าสิบ วัน
นับจากวันที่มีหนังสือตอบกลับจากบริษัทค่ะ